ในช่วงของเทศกาลกินเจจะมีการไหว้เจ้าครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมใช้ผลไม้ที่มีความหมายเป็นมงคล
โดยเฉพาะชาวชุมพรเองนะครับจะใช้ผลไม้ ห้า ชนิด

แล้วก็มีความหมายที่ดีเป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วย
ติดตามได้จากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
ผลไม้นานาชนิดถูกนำมาจัดวางในถาดอย่างสวยงาม
ก่อนนำไปไหว้พระไหว้เจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ภายในมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์ลิฟต์ฮกตัว
เขตเทศบาลเมืองชุมพรในช่วงเทศกาลถือศีลกินผัก
นี่เป็นอีกหนึ่งความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนที่เชื่อว่า
การได้ถวายผลไม้มงคลให้องค์เทพเจ้า
ที่ในหนึ่งปีจะเสด็จลงมาเพียงหนึ่งครั้ง
ถือเป็นมหาสิริมงคลแก่ชีวิต
งานกินเจเนี่ยมันจะต้องเป็นงานที่เป็นสิ่งของที่ไหว้เนี่ย
ด้วยผลไม้เนี่ยต้องเป็นมีความเป็นมงคลนะคะ
เป็นมงคลชีวิตเวลาไหว้แล้วจะทำยังไงถึงจะหาผลไม้นั้นได้
ตอนแรกก็คิดกันว่าสามอย่าง คิดไปคิดมาสามอย่างตัวเลขไม่สวย
เอาห้าอย่างดีกว่าห้าอย่างมหาเฮงนะคะ
ให้ไม่ว่าจีนหรือไทยใช้เลขห้าดีที่สุด
แต่ในความเชื่อในความรู้สึกของคนจีน
การได้ไหว้เจ้าด้วยผลไม้ที่สวยงาม ชีวิตก็จะดีเจริญรุ่งเรือง
มีลูกสาวก็จะสวยมีลูกชายก็จะหล่อ
คือความสมบูรณ์พร้อมในถาดของผลไม้มงคลทั้งห้าที่ออกมาค่ะ
ผลไม้มงคลชุมพรห้าชนิดที่นิยมนำมาไหว้เจ้า
ล้วนแล้วเป็นผลไม้ที่ปลูกในท้องถิ่น วางขายทั่วไปในตลาด ได้แก่
กล้วยเล็บมือนางผลไม้แห่งความมั่งมีด้วยลักษณะของกล้วยที่ออกเป็นเครือ
จึงมีความหมายในทางมงคลว่าทำให้ครอบครัวเจริญงอกงามมีลูกหลานมากมายไว้สืบสกุล
และสีเหลืองทองของกล้วยหมายถึงความมั่งมีร่ำรวยเงินทอง
โดยจะวางหงายขึ้นเมื่อนำไปไหว้เพื่อให้กรอบโกยโชคลาภ
สับปะรดสวี ผลไม้แห่งความโชคดี ภาษาจีนแต้จิ๋วเรียกว่าอังไลเปรียบเสมือนพญาพันตา
หมายถึงการมีสายตาอันกว้างไกล มีความรอบรู้ ซึ่งสับปะรดพันธุ์นี้เป็นพันธุ์เก่าแก่ของโลก
ถูกนำมาปลูกที่จังหวัดชุมพรครั้งแรกเมื่อร้อยปีมาแล้ว
ส้มโอเจ้าเสวยชุมพร ผลไม้แห่งความมงคล ชื่อนี้ตั้งขึ้นเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
เสด็จพระราชดำเนินหัวเมืองปักใต้ที่บ้านท่าไม้ลายตำบลวังใหม่อำเภอเมืองชุมพร
เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ประชาชนที่เฝ้ารับเสด็จ
ได้ถวายส้มโอเมืองก่อนนำเมล็ดที่พระองค์เสวย
ปปลูกขยายพันธุ์จนเป็นที่มาของชื่อมงคลเจ้าเสวย
โดยเชื่อว่าการไหว้ด้วยส้มโอจะทำให้มีโชคลาภ
แก้วมังกร ผลไม้แห่งความอุดมสมบูรณ์
จากชื่อที่แปลว่ายิ่งใหญ่น่าเกรงขาม
อีกทั้งแก้วมังกรมีเปลือกเป็นสีแดง
ซึ่งเป็นสีแห่งโชคลาภของคนจีน
และส้มโชกุลผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัด
ภาษาจีนเรียกว่าไต่กิก
หมายถึงความโชคดีมหามงคล
ทุกปีเป็นเวลาสิบปีผ่านมาแล้ว
ซึ่งทางมูลนิธิหรือโรงเจลิฟพกตัว
ก็ได้จัดไหว้ด้วยผลไม้มงคลทั้งห้า
แล้วก็ทำให้ชาวสวนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
เดี๋ยวนี้พอเวลาใกล้เทศกาลถือศีลกินเจ
ก็จะไปบอกแม่ค้าหลังตลาดว่า
ให้หาผลไม้ทั้งห้าชนิดเนี่ยมาขายมาจำหน่าย
เพื่อชาวจีนจะได้ซื้อมาไหว้ในมูลนิธินะคะ

ปัจจุบันผลไม้ที่นิยมนำมาไหว้เจ้ามีหลากหลายชนิด
ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนในแต่ละพื้นที่

แต่สำหรับคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดชุมพร
การไหว้เจ้าให้ถูกหลักด้วยผลไม้มงคลห้าชนิด
ถูกปฏิบัติมาจวบจนปัจจุบันเพื่อสืบต่อพิธีอันศักดิ์สิทธิ์
ให้คงอยู่ต่อไปชั่วลูกหลาน อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน